ค่ะอาจารย์อาจารย์คะเฉพาะเฉพาะคดีนี้เนี่ยนะคะคาดว่าคณะกรรมการของอาจารย์เนี่ยจะสรุปได้วันไหนคะ
ก็ ต้องต้องเป็นวันสุดท้ายแหละเป็นวันที่สามสิบสิงหาคม
อาจารย์ค่ะทางทางกรรมธิการค่ะสสรังสิมันอยากอยากถามแต่ว่าถามผ่านดิฉันก็แล้วกันนะคะสสเชิญค่ะ ได้ครับ
ผมผมมีสองคำถามนะครับคำถามที่หนึ่งผมผมขอให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่า
สรุปชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้า
อยู่ที่สวิสเตอร์แลนด์ไม่ได้เป็นคนพาอาจารย์สายประสิทธิ์เข้ามาพบ ทางพิสูจน์หลักพิสูจน์หลักฐาน
ก็คือพบทางท่านท่านธนสิทธิ์นะครับ อันที่สองนะครับ ได้มีการพูดคุยแล้วหรือยังว่าทางอาจารย์สายประสิทธิ์เนี่ยเข้ามาพบทางท่านธนสิทธิ์เนี่ยได้ยังไงนะครับ ผมผมฝากสองคำถามนี้ครับ

ก็อยู่ในการตรวจสอบอะพูดกันตรงตรงนะยังไม่เป็นที่ยุติครับนะครับ เป็นที่ยุติตาม
ตามที่เขาอ้างเอาเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะสำหรับคุณสมยศเนี่ยคุณสมยศแกก็ถือว่าแกยุติแล้วนะฮะกำหนดตรงนั้น
แต่ว่าเรื่องของการตรวจสอบก็เป็นเรื่องของเราที่จะดำเนินการต่อไปนะครับ
ค่ะ แล้วแล้วอาจารย์สายประสิทธิ์มาพบทางพันตำรวจเอกธนสิทธิ์ได้ยังไงคะอาจารย์
อันนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องของทางอาจารย์สายประสิทธิ์ซึ่งเราก็ตรวจสอบอยู่นะฮะ
ซึ่งซึ่งซึ่งก็ก็อยู่ในสำนวนนะครับอยู่ในสำนวนแล้วก็อยู่ในหลักฐานนะครับ
ซึ่งก็ทาง ทางคณะกรรมาธิการชุดของ สนชก็ก็ได้บันทึกไว้แล้วนะครับอันนี้ครับ
อาจารย์ขอถามเพิ่มเติมนะคะเอาอย่างนี้ค่ะ ในในระหว่างที่ ชุดของอาจารย์วิชายังตรวจสอบต่อ

ใช่ไหมฮะเข้าใจไหมครับตอนนี้ในเรื่อง
การตรวจสอบเนี่ยเราจะไปบอกว่าโอ๊ยมีอย่างนู้นอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่
ครับนะครับ

เอาอย่างนี้ค่ะคือถ้าถ้ายังบอกไม่ได้งั้น
งั้นคือ ทางคณะของอาจารย์ไม่จำเป็นต้องเรียกพลตำรวจเอกสมยศแล้วใช่ไหมคะ

อ่าได้ค่ะอาจารย์งั้นเดี๋ยวยังไงรอวันที่สามสิบสิงหาอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณอาจารย์วิชาตอนนี้ก่อนค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ

ค่ะ เอางี้คือจริงแล้วเมื่อสักครู่นี้เราเราหมายถึงทั้งที่ฉันถามด้วย
แล้วก็สสรังสิมันถามด้วยก็ดูแล้วคือคงต้องไปชัดเจนวันที่สามสิบ

อ่านะคะแต่ อืม น่าสนใจตรงที่หลักฐาน
สรุปว่าพลตำรวจเอกสมยศ เกี่ยวไม่เกี่ยวครับผมฟังนะผมฟังไม่ค่อยถนัด
คือเท่าเท่าที่ฟังนะคะอาจารย์พยายามจะบอกว่าคือมันต้องมีการตรวจสอบ
คือยังไม่สามารถจะบอกได้ตอนนี้เลยว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว
หลักฐานเป็นอะไรแล้วหลักฐานเชื่อถือได้แค่ไหนก็คือ